เพราะว่าของที่จะได้เห็นต่อไปเนี่ย
ใครมายกเล่นแล้วก็เฮ้ยถ่ายมาให้ดูที

ห้ามยกเล่น
แม่ตัวลูกเขาอีใดมันสิมายกได้อยู่ดีลูกเขาอีใดมันสิยกเสาอ้อมโรงเรียน สุบ แนงามยกเล่นเป็นผู้ใดมันสิมาเก่งป่านนั่นยกเสาอ้อมโรงเรียนก็งึด
ละเว้ย เดี๋ยว อธิบายหน่อย โอ้โห
ยกเสาเล่นเหรอ มีเหรอ? ดิฉันว่าอาจจะมี

แล้วมาติดเอาไว้อย่างนี้ห้ามยกเล่น

ใครจะมายกเล่นเดินรอบโรงเรียนอย่างนี้เหรอ
จะสนุกเหรอเอาจริง โอ้ตายตาย

แต่ติดเอาไว้ก่อนเผื่อไว้
เผื่อใครนึกอยากจะประลองกำลังยกขึ้นมาเล่น

แต่ถ้าคุณยกเล่นได้ถ่ายมาให้ผมดูหน่อย

อยากรู้จริงว่ายกได้จริง

เออยกซ้ายยกขวาม้วนเป็นคาทาเลยไหม

เออมันไม่ไหวนะมันไม่ไหวนะมันโอ้โหมันใหญ่มันหนักขนาดเนี้ย

ก็อาจจะแปะเอาไว้กันคนมาหยิบมาจับย้ายที่มากกว่าดิฉันว่านะ
เดี๋ยวมาถึงจะใช้งานแล้วหาไม่เจอเลย

ห้ามจีบเล่นต้องจีบจริงจัง
เออแต่เขียนผิด
เขียนผิดเขียนจากจอจานเป็นถอถุง

ใช่เดินมาพาบตลอดเลย